ดูความคืบหน้ากันหน่อยนะคะสำหรับกรณีที่เป็นสุนัขพันธุ์
อเมริกันพิษบูแบนด็อกไปกัดเจ้าของจนอาการบาดเจ็บสาหัสเลยคือ
ขย่ำเข้าที่คอมีแผลลึกแล้วก็ขย่ำที่ศีรษะจนกระโหลกเปิดเนี่ยนะคะ
ล่าสุดมีรายงานมานะคะแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วย
ผู้ที่ถูกสุนัขกัดเนี่ยเสียชีวิตแล้วนะคะส่วนเจ้าใจแอ้นสุนัขตัวนี้เนี่ย
ย้ายไปอยู่กับเจ้าของใหม่ที่จังหวัดนครสวรรค์แล้วนะคะ โดยผู้บาดเจ็บก็คือนายวิสิตสงวนมาก
วัยห้าสิบหกปีค่ะก็เจ้าของของเจ้าใจแอ้นนี่แหละค่ะ
สุนัขสายพันธุ์อเมริกันพิษบูแบนด็อกวัยสองปีที่เขาเลี้ยงเองกับมือจนตั้งแต่อายุสามเดือนอะ
จนได้รับบาดเจ็บคือคอขวาเป็นแผลลึกหูขวาฉีกหนังศีรษะเปิด
แล้วก็มีแผลเจาะหลังหูซ้ายนะคะกู้ภัยเนี่ยนำส่งโรงพยาบาลบางละมุง
แล้วก็ส่งต่อที่โรงพยาบาลชนบุรีตั้งแต่วันที่สิบห้าเมษายนแล้วนะคะ
แต่สุดท้ายค่ะช่วงสายวันนี้เองนะคะมีรายงานมาว่านายวิสิทธิ์เสียชีวิตแล้วค่ะ
ซึ่งนางวันเพ็ญคุ้มคงภรรยาแล้วก็ญาติญาติรวมถึงพระสงฆ์หนึ่งรูป
ก็ได้เดินทางมาขอรับศพที่โรงพยาบาลชนบุรีแล้วแต่เอกสารบางอย่างไม่ครบนะคะ
เลยต้องมาขอรับศพในวันพรุ่งนี้แทนนางวันเพ็ญบอกว่า
เสียใจจนไม่รู้จะพูดอะไรมันพูดไม่ออก ร้องไห้ไปก็เอาชีวิตของสามีกลับคืนมาไม่ได้
ญาติญาติก็บอกนะคะว่าทั้งทั้งที่นายวิสิทธิ์ผู้ตายเนี่ย
รักเจ้าใจแอ้นมากไม่เคยตีเลยด้วยซ้ำไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้นถึงได้โดนกัดหนักขนาดนี้
ก็อยากจะให้เป็นอุทาหรณ์สำหรับคนที่ชอบเลี้ยงสุนัขพันธ์พิษบู หรือว่าพันธุ์ที่มันดุๆแบบนี้ด้วย
ซึ่งนางวันเพ็ญและญาติก็เดินทางกลับบ้านที่อำเภอบางละมุงนะคะ จะมีการกำหนดตั้งบำเพ็ญกุศลศพที่วัดบางละมุงค่ะ
ส่วนกำหนดการชาปนกิจเดี๋ยวจะต้องมีการปรึกษากันในครอบครัวอีกทีนึง
ส่วนเจ้าใจแอ้นนะคะสุนัขพันธ์อเมริกันพิษบูแบนด็อกตอนนี้
ย้ายไปอยู่กับเจ้าของใหม่ในตำบลหนองปลิงอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์แล้วนะคะ
ลักษณะที่อยู่ก็เป็นบ้านทาวน์ฮาวส์สองชั้น มีลานกว้างบริเวณหน้าบ้านแล้วก็มีรั้วรอบขอบชิดค่ะ
เจ้าของใหม่ก็ล่ามมันด้วยโซ่เอาไว้ในรั้วบ้านเหมือนกันนะคะ
ผู้สื่อข่าวเราก็ลงพื้นที่ไปดูที่บ้านใหม่ของเจ้าใจแอ้นด้วยค่ะ
ก็เห็นว่าเจ้าใจแอ้นเนี่ยซึมไปเหมือนกันนะคะเพราะว่ามันก็แปลกที่แปลกตา
พอมันได้อยู่ใกล้หรือได้เล่นกับเจ้าของใหม่ก็มีอาการเนี่ยค่ะ
ดีใจอย่างเห็นได้ชัดเนี่ยกระดิกหางก็คือรู้สึกโอเคดีใจขึ้นน่ะนะคะ
ซึ่งก็ดูดูแล้วเนี่ยเหมือนว่าเจ้าใจแอ้นก็จะเข้ากับเจ้าของใหม่ได้เป็นอย่างดีเอาไปนั่งทับตักเขาด้วยนะคะ
อันนี้ก็ถือว่าก็คงจะไว้ใจกันแล้วอะนะคะ นายศึกษาเกตหน้าก็คือเจ้าของใหม่เจ้าใจแอนค่ะ
แล้วก็เป็นกลุ่มของพิษบูทีมสารพิพัฒน์ด้วยนะคะทีมสารสารพัดพิษนะคะ
ก็บอกว่าตอนที่เจ้าใจแอ้นมาถึงบ้านใหม่เนี่ยมันก็เศร้านะไม่ยอมกินข้าวเลย
ก็ต้องค่อยปรับสภาพปรับพฤติกรรมกันไปทีละเล็กทีละน้อยค่ะ
ทั้งเรื่องการเอาใจใส่เรื่องการดูแลแล้วก็ทำให้มันไว้วางใจ
สำคัญที่สุดก็คือต้องรู้ใจมันด้วยเขาก็ฝากบอกมาไว้นะคะว่า
สำหรับใครที่ชื่นชอบหรือว่าอยากจะเลี้ยงสุนัขพันนี้
ต้องศึกษาให้ดีให้เข้าใจจริงๆเพราะพฤติกรรมของมันเนี่ยไม่เหมือนกับหมาบ้านที่เรานิยมเลี้ยงกันโดยทั่วไป